คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกข่มขืนจนเสียชีวิต
ถูกข่มขืนแบบรุมโทรมนะครับจากผู้ต้องหาทั้งหมดสี่คน
คือถ้าใครเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
แล้วก็น่าสงสารผู้ตายจริงนะฮะ

ใครจะคาดคิดว่ามันจะเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามยี่สิบหกนาที
เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมแล้ว
ถ้านับเป็นคืนก็คืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองจันทบุรีนะฮะ

เนี่ยพากันแบกร่างของหญิงสาวคนนี้ออกไปนะครับ
หญิงสาวคนนี้ที่สุดแล้วเสียชีวิตนะครับ
เป็นหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับคอยถือของ
เดินตามอะไรพวกนี้ไปด้วยนะฮะ

จะเป็นลักษณะกล้องถ่ายภาพตอนมืด

ผู้หญิงที่อยู่ในภาพนี้ด้วยที่เดินไปกับกลุ่มผู้ชาย

ผ่านรปภของสถานบันเทิงแห่งนี้ด้วย

ไม่ได้มีใครช่วยอะไร

สุดท้ายผู้หญิงเขาเสียชีวิตเลยอะ พาขึ้นรถกระบะคันนี้ไปคุณเขียนมาสอน
ก็ขับออกไปนะครับจนกระทั่งสิบเอ็ดโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น
อันนี้คือคืนวันที่ยี่สิบหกแต่ว่ามันก็ตีสามกว่าเข้าสู่วันที่ยี่สิบเจ็ดละ สิบเอ็ด ค่ะ
โมงเช้ามีคนไปพบศพผู้หญิงที่ถูกแบกไปเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่
ที่ลงผลไม้แห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลฉมันของจังหวัดจันทบุรี
ลงก็คือจุดรับซื้อผลไม้เป็นจุดที่กำลังก่อสร้างกำลังจะสร้างลง
ก็มาเจอภาพวงจรปิดภาพนี้ ไม่มีใครทักเลยนะ ค่ะ

หรือว่ามันเป็นธรรมชาติของคนไปเที่ยวหรือยังไง
หรือว่าถ้าคุณผู้ชมไปเจออย่างนี้คุณผู้ชมทักไหม
หรือว่ากลัวว่าเดี๋ยวไปทักเดี๋ยวเขาจะว่าเอา

เรื่องของอันนี้เรื่องของเพื่อนเรื่องของแฟน

ก็คนเห็นกันเต็มไปหมดน่ะเนอะ

วันนี้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ผู้ชายสี่คนที่อยู่ในคลิปนะครับ
พื้นที่ของตำรวจจันทบุรีก็คือสพมะขามนะฮะ
คนนี้มีนายนัทธพงศ์แสนกล้าหรือว่านายโอ๊ตอายุ๒๔ปี
นายปัทวีบุญธรรมหรือว่าในทีมอายุยี่สิบสามปี
นายสุรสิทธิ์ใจคำมีหรือนายบอลอายุยี่สิบสี่ปี
อีกคนนึงเป็นเยาวชนอายุสิบแปดปีนะครับ

ทั้งหมดถูกจับตามหมายจับของศาลจังหวัดจันทบุรีนะครับ
แล้วก็ถูกพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากร่วมกันข่มขืนหญิงสาวอายุยี่สิบเอ็ดปี
ที่ไปแบกเข้ามาจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ผู้หญิงเนี่ยเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางนะครับ
มีญาติญาติมาดูกันเต็มไปหมดนะฮะ
เพื่อนทั้งญาติเขาก็โกรธแค้นจะมาประชาธรรม
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
จากการสอบสวน ผู้ต้องหาสารภาพว่า ได้ยังไง
มาเจอผู้ตายมาเที่ยวที่สถานบันเทิง
ก็ชวนกันดื่มสุราจนผู้ตายอยู่ในอาการมึนเมา
หมดสติไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ก็เลยฉวยโอกาสอุ้มออกจากสถานบันเทิง
แล้วก็พาไปที่ลงผลไม้ที่กำลังก่อสร้างแห่งหนึ่ง

อยู่ที่ถนนบนตำบลฉมันนะฮะ
แล้วก็ข่มขืนกระทำชำเหล่าทั้งที่เขายังหมดสติอยู่
คาดว่าข่มขืนกระทำชำราวจนเธอช็อกแล้วก็เสียชีวิต
แต่ก็ต้องตรวจสอบว่าเมาเหล้าหรือว่าถูกมอมยาด้วยหรือเปล่า
เขาเอาชิ้นเนื้อที่ตับไปตรวจสอบ
คือพอเขาหมดสติก็ทิ้งเขาไปเลย จนวันรุ่งขึ้นมีคนไปเจอศพก็แจ้งตำรวจนะครับใช่ค่ะ
คนเนี่ยคือนายนัทพงศ์นายปัทวีนายวิว สารภาพนะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยที่ผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้อันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง
แต่นายสุรสิทธิ์ปฏิเสธ บอกว่าเขาไม่ได้ข่มขืนคือเขาอยู่ร่วมเหตุการณ์ด้วยแต่เขาไม่ได้ข่มขืน
ฟังท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะครับ
สาเหตุที่แท้จริงเนี่ย ตายเพราะถูกทำร้ายหรือว่ากินยาตายนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวข้อง ถ้าเราพบ ในส่วนความผิดใดเพิ่มเติมเราก็จะได้แจ้งข้อกล่าวหา กับทั้งสามคนหรืออีกคนสนับสนุนรวมเป็นสี่คนต่อไปนะครับ
หญิงกับกลุ่มชายเหล่านี้ไม่ได้รู้จักมาก่อนนะครับ เพียงแต่ว่าหญิงคนนี้ มาเที่ยว แล้วก็มาดื่มสุราจนเมาไม่ได้สติเลย
ก็เป็นช่องโอกาสให้กลุ่มผู้ชายเหล่านี้ นำไปข่มขืนกระทำชำเราในภายหลัง
วันนี้ไปทำแผนอยู่สามชั่วโมงนะฮะมีท่านผู้ชมส่งข้อความมาคุณเขียนมาสอน
บอกว่าเขาก็อาจจะไม่กล้าทักเพราะว่าเห็นมีผู้หญิงอยู่ร่วมกลุ่มด้วย
ใช่ค่ะผู้หญิงเหมือนกับเดินถือของอยู่ด้วยค่ะแล้วก็เดินตามไป
ถือกระโปรงกระเป๋าก็คงคิดว่าน่าจะปลอดภัยมีเพื่อนผู้หญิงไปด้วย
ตอนนี้ถูกกันตัวเป็นพยานอยู่นะคะ ถูกกันตัวเป็นพยานครับ
คือถ้าเจอแบบนี้นะอาจจะว่าไปพูดกันตรงหลายคนอาจจะไม่กล้าทักเนี่ย
โทรสะกิดแจ้งตำรวจหน่อยก็ดี ค่ะทักหน่อยก็ดีบอกเจ้าหน้าที่หน่อยก็ดี
คือบางทีเราก็กลัวอันตรายกับตัวเราไง แจ้งตำรวจก็ดีว่าเออพี่มีแบบนี้แบบนี้ ใช่ค่ะ
เผื่อพี่ไปดักอยู่ข้างหน้าลองตรวจดูหน่อยก็ได้
แล้วก็ไอ้แก๊งคนร้ายกลุ่มนี้เป็นแก๊งแบบปล่อยเงินกู้ด้วยนะ
ก็เนี่ยคุณยายของผู้ตายเนี่ยเขาเลยบอกว่าเขายังไม่ปักใจเชื่อไงว่า